คือวันนี้ค่ะตอนเช้านายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรี
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศ.
ก็เรียกทางพันธุ์ตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์ผู้อำนวยการพศให้เข้ารายงานนะคะ
ก็เป็นการรายงานผลการดำเนินงานเกี่ยวกับการ ตรวจสอบ ทุจริตเงินทอนวัดจนถึงวันนี้ไม่รู้กี่ครั้ง
ตั้งแต่ล็อตหนึ่งล็อตสองล็อตสามแต่ละระยะเนี่ยค่ะก็คือเข้าไปรายงานที่ทำเนียบรัฐบาล

รัฐมนตรีสุวพันธ์ก็บอกว่าได้ให้ทางตำรวจปปปปปท.
โดยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการไปตามพยานหลักฐานและอำนาจหน้าที่นะคะ
ส่วนพศก็ให้ดำเนินการกับส่วนราชการที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
ก็จะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยค่ะ
กำชับผู้อำนวยการพศด้วยว่างบปีนี้
เงินอุดหนุนงบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ย
ถ้าหลักเกณฑ์ไหนมันมีจุดอ่อนให้แก้เลยนะ
คือดูตามหลักเกณฑ์ตรงไหนมันอ่อนต้องแก้เลย
เพราะว่าหลักเกณฑ์จริงแล้วที่บังคับใช้อยู่ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้ว

ไม่ว่าจะเป็นการบุรณปฏิสังขร
เผยแผ่พระพุทธศาสนารวมถึงเรื่องของการศึกษา
แต่ถ้าผลสอบสวนของตำรวจมีเพิ่มเติมก็ให้รับมาพิจารณาด้วย

ก็จะได้ทำให้หลักเกณฑ์ต่างมันรัดกลุ่มมากยิ่งขึ้น
พศก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานเกี่ยวกับการจ่ายเงินอุดหนุนนะคะ
ส่วนเรื่องคดีความเงินทอนวัดล็อตสี่ล็อตต่อไปเนี่ย
ตำรวจดำเนินการอยู่ค่ะ
พศเดี๋ยวคอยประสานอำนวยความสะดวกให้
พศยืนยันว่าเดี๋ยวจะให้ข้อมูลให้พยานหลักฐานเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้ผลล็อตสี่ออกมาเร็วนี้นะคะ
สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ไปทำอยู่กับทางสำนักงานพระพุทธศาสนานะ
ก็คือเรื่องของการ เพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด
พสจจังหวัดต้องทำงานร่วมกับเจ้าคณะจังหวัด
ร่วมกับเจ้าคณะอำเภอร่วมกับ
พระสังฆาธิการระดับบนด้วยคือ
เจ้าคณะภาค หรือเจ้าคณะหนต่
ต่างๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นตอนนี้ก็คือ
เรื่องของ การใช้งบประมาณการเงินอุดหนุนเนี่ย

ต้องดำเนินการให้มันเป็นไปตามหลัก เกณฑ์ ไอ้ น้องไทยรัฐ
แล้วก็ต้องดำเนินการร่วมกับเจ้าคณะจังหวัด
เจ้าคณะอำเภอเจ้าอาวาส ของที่เกี่ยวข้อง
นะให้ทุกอย่างให้มันถูกต้อง

โดยเฉพาะท่านผอสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ย
ท่านมีการประชุม ผู้บริหารอยู่แล้วผู้บริหาร
ส่วนท่านผู้มนุยการสำนักพุทธนะครับ พันตำรวจโทพงพร
ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมากนักนะครับเรื่องการเข้ารายงาน
แต่บอกว่าเรื่องการดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิด

ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
ที่ตำรวจมีหน้าที่ในการดำเนินคดีนะครับ
ส่วนอาจารย์วิศนุเครืองามรองน้ำมนตรีฝ่ายกฎหมายนะครับ
ซึ่งก็ดูแลเรื่องของศาสนาด้วย
บอกว่าหลังจากที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
เผยแพร่ประกาศถอดถอนสมณศักดิ์พระภิกษุ
ที่ถูกกล่าวหาในคดีเงินทอนวัดเจ็ดรูปแล้ว
ทีนี้ก็ต้องแยกการถอดสมณศักดิ์พระสงฆ์
กับการกลับมาบวชใหม่ออกจากกันนะฮะ
เพราะว่าความผิดทางโลกก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่ง

อย่างเช่นการที่พระสงฆ์อยู่กับศรีกา

ถ้าเกิดผู้ชายหรือว่าคนอยู่กับศรีกา

ทางโลกไม่ผิดถ้าไม่ได้ไปล่วงละเมิดอะไรเขานะครับ
ส่วนการศึกจะมีปัญหาในส่วนที่กฎหมายบังคับ
ก็ต้องไปดำเนินการเรื่องนี้นะครับ
แต่หากภายหลังมีการถกเถียงกันว่า
ไม่ใช่การศึกด้วยความสมัครใจ
ก็ต้องไปว่ากันเมื่อคดีสิ้นสุดแล้ว
ถ้าคุณไม่ผิดแล้วคุณไม่ได้สมัครใจศึก

นับพรรษาแบบไหนสมณศักดิ์คืนให้ไหม
ส่วนสมณศักดิ์เป็นเรื่องที่ได้รับพระราชทาน
ดังนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ทรงเรียกกลับคืนได้
หรือที่เรียกว่าถอดยศ

ทีนี้ล่าสุดนะคะทางเลขาธิการ
คณะกรรมการปปชในวรวิทย์สุขบุญ
ก็ได้แถลงนะคะเป็นผลการประชุมคณะกรรมการปปช.
ในคดีเงินทอนวัดสี่สำนวนของพศค่ะ
ตามที่กองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางส่งให้ปปชดำเนินการนะคะ
ที่ประชุมเห็นว่ากองบังคับการปรับราม
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ดำเนินคดีกับผู้ที่ถูกกล่าวหาบางรายในความผิดฐานฟอกเงิน
ซึ่งมีมูลฐานจากคดีความผิดฐานทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ
แล้วก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาบางรายเอาไว้แล้ว
ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้การดำเนินคดีต่อเนื่องรวดเร็วมีประสิทธิภาพ
ปปชก็เลยมีมติส่งเรื่องให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มอบหมายให้พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิธี
พิจารณาความอาญาต่อไปค่ะ
แล้วก็ส่งเรื่องให้ผู้บังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่รัฐที่ถูกกล่าวหา
พิจารณาดำเนินการทางวินัยแก่เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ

ใช่ค่ะแล้วก็ให้ดูเรื่องของความผิดทางวินัยด้วยค่ะ
เพราะว่าพระพิสุสงฆ์เนี่ยที่มียศมีตำแหน่งต่างเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไง
ปปชบอกอันนี้ไม่ต้องส่งมาปปชตำรวจดำเนินคดีไปเลยนะครับ